เรื่องของคุณแม่คุณเคยทำอะไรให้คุณแม่คุณอมยิ้มหรือเปล่า
เพราะว่าถ้าไม่เคยนะคุณต้องดูน้องฝาแฝดสามคนนี้เก็บเงินไปซื้อทองค่ะคุณ
น้องอะเก็บเงินใส่ถุงก๊อบแก๊ปหิ้วไปไปที่ร้านทองไปซื้อทองเซอร์ไพรส์คุณแม่ สุดยอด
สุดยอดมากคือเป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจมากนะคนเป็นพ่อเป็นแม่เห็นแบบนี้โอ้โหมันปลื้มอกปลื้มใจ
มีกี่คนนะเนี่ยหนึ่ง สอง สามเสื้อเขียวเหมือนกัน
เป็นแฝดด้วยหรือเปล่าคะ อย่าบอกนะ

โพสต์วีดีโอพร้อมกับเล่าเรื่องราวบอกว่าลูกชายเก็บเงินซื้อทองเป็นของขวัญวันเกิดให้เอาไปโรงเรียนวันละสิบบาทนะ
เงินไปโรงเรียนวันละสี่สิบบาทน้องกินวันละห้าบาท

อะไรอะห้าบาทอะว่ากันไปแล้วก็เก็บใส่กระปุกออมสินน่ะแล้วก็บอกแม่ว่าเก็บไว้ซื้อของเล่น

ก็จะคิดว่าลูกเนี่ยหยอดกระปุกออมสินเพื่อจะเก็บไว้ซื้อของเล่นของตัวเอง
แล้วก็แอบไปซื้อทองให้คุณแม่
คุณทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปเลยนะคะไปที่บ้านเลขที่หนึ่งเก้าหนึ่งหมู่สามตำบลโพหัก
อำเภอบางแพรจังหวัดราชบุรี เป็นร้านอู่ซ่อมรถของคุณอาทิตย์เที่ยงเรือง
แล้วก็คุณกระหนกวันแทร่ตังนะคะเป็นคุณพ่อคุณแม่ของน้องแฝดสามนี่แหละ
แนะนำก่อนนะน้องแฝดสามนะเด็กชายนรพลน้องอ้ำเด็กชายนรดลน้องอ๋อม
และเด็กชายนรึชนน้องอู อ้ำอ๋อมอูอายุสิบเอ็ด
ปี คนไหนชื่ออะไร เราไม่ต้องสนใจคุณแม่เขาจำได้ ปัญหาคือ
เหมือนเป๊ะเลยอะ เป๊ะเลยอะน่ารักด้วยเนาะ
คุณกระหนกวันคุณแม่เล่าให้ฟังบอกว่าลูกสามคนเนี่ยมีแรงบันดาลใจในการที่แบบดูข่าวอะ
น้องก็เลยเหมือนคุยกันแล้วอยากทำบ้าง
และใช้เวลาเก็บเงินสองเดือนคุณ
สองเดือนรวมทั้งหมด สี่พันสองร้อย บาท

พอถึงวันที่สิบสามลูกสามคนมาบอกรัก
แล้วก็พร้อมถือถุงเงิน

เอามามอบให้เพื่อให้พาไปซื้อทอง
แล้วเป็นของขวัญวันเกิดให้คุณแม่

คุณพ่อคุณแม่ก็พาลูกไปที่ร้านทองเลยค่ะ
ให้ลูกช่วยกันเลือกเลยว่าชอบวงไหน

ซึ่งวันนั้นทางแหวนแหวนทอง
คำหนักครึ่งสลึงเนี่ย สี่พันสามร้อย บาท

รักมากลดให้เหลือ สี่พันสองร้อย บาท
เดี๋ยวไปฟังความรู้สึกของคนเป็นแม่กันดีกว่าค่ะ
ค่ะพี่แล้วก็ปราบปลื้มมาก

โอ้โหปลื้มอกปลื้มใจแทนคุณพ่อคุณแม่จังเลย
คือน้องทั้งสามคนบอกด้วยนะว่าต่อจากนี้ไป
จะเก็บเงินสะสมไว้ซื้อทองให้คุณพ่อด้วย ให้แม่แล้วเดี๋ยวให้คุณพ่อด้วยเลย ต้องให้พ่อด้วยสิ
นี่แหละค่ะน่ารักมากเลยคือเด็กเขาเหมือนแบบว่าเหมือนมีพี่น้องกันสามคนเขาก็ดู
ทงซื้อทอง เฮ้ย ทองหยอดทองหยิบทองม้วนอะไรบ้าง ค่ะคุณเคยทำให้คุณแม่ ซื้ออะไรคะ

ดีใจเออซื้ออะไรหวานขนาดนี้
ให้แม่กินเลือกด้วย